ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

และข้ามเพลงนี้ไปเลย
ครับเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ

ก็พบกับเราสองคนได้นะครับ
ทุกบ่ายโมงตรงกับรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
เมื่อใดก็ตามที่คุณผู้ชมมารายการของเรานะคุณผู้ชมนะ
คุณผู้ชมสามารถที่จะมาคว้า
เงินทุนไปสู้ชีวิตที่เรามีไว้ให้
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ได้ฟังเรื่องเขาเนี่ยรู้สึกแบบโอ้
อะไรจะเศร้าปานนั้นแต่เศร้าจริงคุณป่า
เนทแม่รักเนทนะลูก อืม

เพราะถ้าแม่ไปก่อนไม่มีใครดูเขาแน่
สองมือกราบลงที่
น้องเนื้อ เทพบาทยาโม

พระพรแม่ย่า

สี่หมื่นจิตใจของเราก็ฟื้นฟูและเบิกบาน

ครับก็มาเอาใจช่วยกันต่อนะครับ

ให้ถึงฝันที่เธอวาดไว้คือ
หนึ่งแสนบาทจะร้องครบ

ในวันนี้นะครับไปพบกับเธอเลยคุณสายฝนยอดคุณแม่ใจเพชรครับ
ครั้งที่แล้วเธอบอกว่าต้องการเงินหนึ่งแสนบาทเพื่อไปดูแลครอบครัวของเธอ
วันนี้ก็ขอต้อนรับครอบครัวเหมือนเดิมนะครับคุณพ่อนะครับคุณจันทร์นะครับ
น้องเนย น้องนายแล้วก็น้องเนสนะครับทั้งสี่ท่านสวัสดีนะครับ น้องนาย

นอกจากจะมีปัญหาเรื่องเงินไม่พอใช้นะฮะสตางค์ไม่พอจะกินอยู่แล้วก็มีปัญหาก็คือ
น้องเนสลูกสาวคนเล็กนี่นะครับตอนนี้อายุห้าขวบแล้วป่วยเป็นโรคหัวบาด
ก็คือศีรษะจะใหญ่โตมีน้ำคั่งอยู่ในศีรษะทุกเจ็ดปีต้องไปเปลี่ยนทีหนึ่งเปลี่ยนเปลี่ยนท่อ
แล้วก็เป็นโรคที่ไม่มีทางรักษาให้ก็ต้องรักษาตามอาการไป
คุณแม่ต้องคอยป้อนข้าวป้อนน้ำแล้วก็ต้องคอยเปลี่ยนผ้าอ้อมเปลี่ยนแพมเพิร์ตให้
เพราะเดี๋ยวจะเป็นแผลกดทับก็ เป็นภาระอย่างใหญ่หลวงต่อคุณสายฝน นะครับ
แล้วก็คุณพ่อด้วยคุณพ่อก็ทำงานหาเงินส่งเสียมาก็

แล้วก็ยังมีลูกสาวที่ต้องร่ำเรียน

ทกศ ที่ต้องใช้ได้แค่ดอก

ก็คือพอเปลี่ยนท่อเนี่ยน้ำในหัวก็จะลดลงไปเยอะไหม

เหมือนเราปล่อยลูกโป่งออกมามันก็จะแฟบออกไปอย่างนี้เลยค่ะ

แล้วก็รอจนกว่าน้ำจะเต็มใหม่ก็ต้องมาเปลี่ยนใหม่อีกทีหนึ่งค่ะ
คือลำบากลำบลอย่างนี้ค่ะพี่แล้วความสุขในการเลี้ยงน้องเนสค่ะ

ก็มีการพูดคุยกันปลอบใจกันค่ะ
ให้กำลังใจน้องกอดน้องค่ะ
แล้วเขามีปฏิกิริยาโต้ตอบอะไรบ้างครับ
มีเขายิ้มเหมือนเหมือนเมื่อกี้ค่ะ

เพราะว่าเวลาแม่เดินเขาจะมองตาม
แต่พี่หมอเขาบอกไม่เห็นไม่ได้ยิน

เพราะเวลาพี่สายฝนคุยกับน้อง

คือตาชำเรืองมามองพี่ใช่ไหมใช่

เขาได้ยินได้ยินนะฮะอย่างนี้ผม

เห็นคุณหมอตีว่าจะอยู่ได้ประมาณเท่าไหร่นะ

แล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ยเนสก็ต้องจากเราไปจริงเนี่ย
คุณสายฝนจะรู้สึกยังไง
ก็ถ้าเขาจากไปจริงแม่ก็
ก็เสียใจอะแต่ทีก็ดีที่เขา

สิ่งที่กลัวก็คือว่ากลัวเราจะไปก่อน
ก่อนจะร้องเพลงก็อยากให้พี่จันเนี่ย
เขาให้กำลังใจคุณภรรยาเขาสักนิดนึง

คุณจันทร์ก็เป็นสามีของคุณสายฝนนะครับ

งานอยู่อีกที่หนึ่งไกลกันทีเดียว
คุณภรรยา

เพลงที่สี่นี้มีมูลค่า
หกหมื่นบาทนะครับ

คุ้นหูคุ้นทำนองคุ้นอะไร
คะเพลงนี้เคยร้องค่ะตอนเนี้ย

เพลงที่คุณสายฝนจะร้องต้องร้องให้ได้อย่างเดียว
ตอนนี้ตัดสินใจให้ดีมองหน้าไปที่ครอบครัว
ยิ้มเลยนะฮะได้ยินเพลงแล้วแบบยิ้ม
แสดงว่าชอบฟังเพลงเพราะ ฉะนั้น ร้องเพลงให้เธอฟังบ่อยๆนะคุณสาย ฝนนะ น่า จะชอบฟังเพลง ค่ะ ค่ะ
ถ้าหยุดไม่สู้ต่อ สี่หมื่นบาทได้แน่
ถ้าสู้ต่อต้องร้องโดยไม่มีตัวช่วยนะครับถ้าร้องผิดเหลือสองหมื่น
แต่ถ้าถูกรับหกหมื่น
ฟังอินโทรไปแล้วครับคุณสายฝน เพลงที่สี่มูลค่า หกหมื่น บาท
คุณสายฝน จะสู้หรือจะหยุด
ตกลงว่าจะสู้หรือจะหยุดครับ

หยุดค่ะ

เป็นประโยคที่หนักแน่นที่สุด

นิดนึงในชีวิตของคุณสายฝนเนี่ย
เคยได้เงินไหมทีเดียวเลยเนี่ยถึงสี่หมื่น

พี่สายฝนเป็นแม่ที่แกร่ง

และพี่สายฝนก็สามารถทำเงินด้วยตัวเองนะ

พี่สายฝนจะไม่ได้แค่สี่หมื่น
วันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในรายการเรามาก่อน

ไพรส์นะแล้วก็ดีใจด้วยที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
คือมีการรวบรวมเงินนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นผู้ดูที่นั่งอยู่ตรงนี้

ตากล้องช่างทำผม ช่างแต่งหน้าคอสตูมหรือว่าคนที่จัดหาเสื้อผ้า
ฝ่ายเสียงทุกคนรวมถึงรอปภที่หน้าสตูด้วย
วันนี้เรารวบรวมเงินเท่าที่ทุกคนมีคนละเล็กคนละน้อย
เพื่ออยากช่วยครอบครัวของพี่สายฝนอยากช่วยน้องเนส
และเราก็รวมเงินมาได้จำนวน ห้าพันห้าร้อย กับแปดสิบบาท
นี่คือยอดเงินที่หลั่งไหลมาจากหัวใจ
ของคนที่อยู่ตรงนี้ทุกคน
ขอบคุณมากเลยค่ะทุกคนที่อยู่ตรงนี้ค่ะ มอบให้เลย มอบให้นะคะมอบให้เพื่อเป็นกำลังใจ
เหตุการณ์นี้เป๊กบอกคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก่อนนะคะว่า
ไม่เคยเกิดขึ้นในรายการของเรามาก่อน

ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้
ขอเรียกว่าปรากฏการณ์สายฝนก็แล้วกันนะพี่นะ

อันนี้ก็อยากให้คุณสายฝนนะครับ

อธิบายความรู้สึกอะไรของคุณสายฝนออกมา

ก็ถ้ามีน้องพิการหรืออะไรอะค่ะ
ก็อยากให้สู้ทุกคนนะคะ
อย่าไปทิ้งเขาดูแลเขาให้ดีค่ะ

อยู่คนเดียวเหงาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ต้องต้องดูแลเขาให้ดีที่สุด
ที่แม่คนหนึ่งที่จะทำได้ค่ะ
อยากจะบอกว่าเนสแม่รักเนสนะ

รักเน็ตนะ เป๊กเชื่อเหลือเกินว่าถ้าน้องพูดได้
น้องก็ต้องพูดกับพี่สายฝนว่า

และวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
ที่เรานะครับรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
ทางไทยรัฐทีวีได้มีโอกาสได้ ช่วยเหลือ
เป็นส่วนหนึ่งที่เราทำกันด้วยหัวใจจริงนะครับ
วันนี้ ขอขอบคุณครอบครัวของคุณสายฝนทุกท่านเลยนะครับ

แม่ได้เงินสี่หมื่นบาทแม่ก็ดีใจค่ะ
ขอบคุณทางรายการด้วยนะคะ
ทางคนบริจาคน้องด้วยค่ะ
แม่ขอบคุณมากนะคะแม่จะเอาเงินนี้ไปใช้เป็นประโยชน์แล้วก็เลี้ยงน้องต่อไปค่ะ
แม่สัญญาจะเลี้ยงน้องให้ดีที่สุดอะค่ะ

เมื่อกี้เราชมในเรื่องราวของ แม่ที่ทำเพื่อครอบครัวเพื่อลูกแล้ว
เรื่องราวของผู้แข่งขันท่านต่อไปเป็นลูกบ้าง ที่ทำเพื่อแม่ทำเพื่อครอบครัวบ้าง
ไปดูเรื่องราวชีวิตของเขาก่อนนะคะว่าเรื่องราว

เมื่อตอนเด็กนะคะครอบครัวหนูเป็นครอบครัวที่อบอุ่นค่ะ
มีพ่อมีแม่มีพี่สาวแล้วก็มีหนูค่ะ
พ่อหนูเมื่อก่อนก็ทำอาชีพเป็นช่างซ่อมรถ
ส่วนแม่ก็เป็นแม่บ้านดูแลพวกหนูกับพี่ค่ะ
มีอยู่คืนนึงค่ะพ่อโดนรถชน
ทางตำรวจเขาบอกว่าโดนรถเฉียวล้มลงไป
แล้วก็มีรถอีกคันตามมาเขาเหยียบซ้ำเลยค่ะ

สภาพแบบดูไม่ได้เลย
หลังจากที่พ่อของหนูเสียนะคะ
หนูแม่แล้วก็พี่สาวก็ลำบากกันมากค่ะ

เพราะโรคแบบนี้มันคิดมากมันยิ่งซุดใช่ไหม

หนูก็ต้องออกจากเรียนตั้งแต่มสามอะค่ะ

หางานคือมีงานตรงนู้นตรงนี้นิดๆหน่อยๆ
ที่ได้เงินมามากไม่มากก็น้อย

หนูมีความฝันว่าหนูอยากเป็นพยาบาล

หนูก็จะหาเงินด้วยตัวหนูเองค่ะ

หรือหนูทำอะไรที่เป็นเงินเป็นทองได้
มีงานมีอะไรหนูก็จะเรียนต่อให้หนู

จะเป็นพยาบาลให้ได้

น้องปอนเด็กสาวหัวใจแกร่ง
สู้สุดแรงเพื่อแม่ครับ

สวัสดีจ้า
วันนี้น้องปอนมาพร้อมกับครอบครัวนะครับ
มีคุณแม่พี่สาวและคนกลางใครเอ่ย

เมื่อก่อนพ่อหนูอยู่กับหนูใช่ไหม
คือเหมือนกับแบบครอบครัวเราอบอุ่น

เหมือนกับ เหมือนกับว่าเนอะ ความตายเอาพ่อหนูไปอะ
ทั้งที่แบบครอบครัวหนูอะ ยังไม่สมบูรณ์ดีมาก
คือหนูหนูยังไม่โตไงหนูก็อยากให้ ครอบครัวหนูสมบูรณ์เหมือนคนอื่นเขาอยาก
อยากให้เขาเห็นหนูตอนโต เขาไม่เคยมีโอกาสได้เห็นหนูตอนโตทุกวันนี้
ตอนที่เกิดอุบัติเหตุยังไงครับวันนั้น
คือวันนั้นปกติพ่อหนูจะกลับมาจากทำงานทำโออะไรเงี้ยไม่เกินหรอกหกโมง
แล้วคือวันนั้นแม่มาปลุกว่าเออพ่อยังไม่กลับบ้านนะนี่มันตีสองจะตีสามแล้ว
แม่เขาก็พาหนูไป ตามหาพ่อตามหาทั่วเลยค่ะไม่เจอเนอะไปนู่นไปนี่ก็ไม่เจอ
แล้วแม่เขาแบบไปที่ โรงพักแล้วไป ถามตำรวจอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็บอกมีอุบัติเหตุนึงนะ บอกป้ายทะเบียนรถสีรถทุกอย่าง
ก็รู้ว่าเป็นพ่อตัวเอง

มีรถอะมันถอยมาก่อนจากข้างหน้าตรงนั้นอะถอยมา
หลังจากที่ทราบข่าวว่าพ่อโดนรถชนปอนกับแม่ไปเจอพ่อตรงไหน
ครั้งแรกเลยก็คือไปถึงโรงพยาบาลก็เจอพ่อนอนอยู่

พอไปเจอพ่อที่โรงพยาบาลเห็นสายน้ำเกลือเห็นอะไร

อนเข้าไปคุยกับพ่อตอนนั้นพ่อได้สติไหมคะ?
พ่อมีสติพ่อเอามือจะจับหนูแต่หนูกลัวเนอะหนูเด็กอะ
หนูแบบหนูก็เสียใจถ้าทุกวันนี้นะถ้าหนูรู้เรื่องเหมือนตอนเนี้ย
หนูอยากคุยกับพ่อเป็นครั้งสุดท้ายหนูไม่มีโอกาสได้คุยเลยอะพี่
หนูเด็กไงหนูกลัวกลัวกลัวตรงจุดนั้นแบบคือสายเต็มเลย

ตอนนี้หนูอยากบอกว่า หนูคิดถึงอะหนูอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์อะ
อยากมีพ่อมีแม่ทุกวันหนูไม่เคยมีพ่อเหมือนคนอื่นเลย
ความคิดเราเนอะชาตินี้เกิดมาใช่ไหมเราอยากจะมีเหมือนคนอื่นเขา

ไม่อยากให้ใครเห็นว่าหนูอ่อนแอหรือแบบ

หนูเลยไม่ค่อยพูดกับแม่ตรงนั้น

บางทีแม่นอนหนูอะไรอย่างนี้
หนูเคยกราบเขาเขาไม่รู้นะ